ในยุคที่การทำมาหากินนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
ภาพภาพนี้ก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยในโลกออนไลน
ก็คือภาพของรถขายไอติมไผ่ทองนะคะ
ไปจอดในที่ห้ามจอดแล้วถูกล็อกล้อคุณผู้ชมค่ะคือปกติเราก็จะเห็นรถเก๋งมั่งนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์มั่งหรือรถอะไรก็แล้วแต่ไปจอดในที่ห้ามจอดแล้วโดนล็อกล้อ
แต่ว่าคราวนี้เป็นรถขายไอติมนะคะนี่ค่ะเป็นภาพที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเนี่ย
เขาบันทึกเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจจราจรกลางรายหนึ่งกำลังล็อกล้อของรถมอเตอร์ไซค์ขายไผ่ทองไอศครีม
ที่หน้าตลาดประชานิเวศหนึ่งที่จตุจักรนี่แหละค่ะ แล้วโพสต์บอกว่าเห็นใจพ่อค้าก็เลยถ่ายภาพไปลงไว้นะคะ ฮะ
คนก็มาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุวันนี้ไม่เจอแล้วนะคะ
พ่อค้าขายไอติมคนนี้นะคะแต่ไปสอบถามเอ่อร้านใกล้ใกล้กันเนี่ย
เขาบอกว่าพ่อค้าไอติมคนนี้ก็มักจะขายของอยู่แถวตลาดนี้เป็นประจำนั่นแหละ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่แถวแถวป้ายรถประจำทางก่อนถึงตลาดนิดหน่อยนะคะตรงนั้นเป็นเส้นขาวเหลือง
ก็คือขาวเหลืองก็คือห้ามจอดนานหยุดได้นิดหน่อย หยุดได้แต่ห้ามจอด
หยุดได้แต่ห้ามจอดแบบนี้ค่ะในวันเกิดเหตุเนี่ยคือรถไอติมเนี่ยเขาไปจอดซื้อถั่วคั่ว
แล้วรถเนี่ยอยู่ในเขตขาวเหลืองนิดหน่อยปรากฏว่าแท็กซี่ถูกจับแล้วก็ชี้มารถไอติมนะ
เนี่ยรถไอติมก็จอดอยู่ ประมาณว่าอ้าวคุณตำรวจจะจับผมจับ คันนี้ด้วยสิ
น่าจะประมาณนั้นนะฮะตำรวจก็เลยไปล็อกล้อด้วยนะคะ
ไอติมนะคะแต่คือคนขายเขาบอกว่าเขาไม่ได้จอดนานจริงนะคะ
เขาไปซื้อถั่วกำลังจะกลับมาวิ่งออกมาไม่ทัน ไอ้ถั่วคั่วที่จะมาโปะไอติมอะมั้ง
น่าจะเป็นอย่างนั้นคือออกมาเนี่ยคือรถโดนล็อกไปแล้วไงนะคะ
ไปดูฝั่งของตำรวจก็อธิบายแบบนี้ค่ะไม่ได้เลือกปฏิบัตินะคะ
แต่ตรวจสอบแล้วว่ารถทั้งสองคันอยู่ในเขตห้ามจอดก็คือตรงป้ายรถเมย์
เพราะฉะนั้นก็บังคับล็อกล้อทั้งสองคันนะคะก็ปรับแท็กซี่ไปสองร้อยบาทนะคะ
ลดไอศกรีมหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไป
ยืนยันนะคะว่าตำรวจไม่ได้มีเจตนาซ้ำเติมประชาชนจากการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใดนะคะ
นี่ค่ะก็ว่ากันไปคือรถขายไอติมเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายไม่ค่อยได้
ถ้าปรับเขาพันหนึ่งเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนะคะ